โอ๊ย แม่เกือบลุกไม่ขึ้น

สวัสดีค่ะ มาท่าทางขึงขังขนาดนี้นะคะ
ขวัญจะพามาเยี่ยมทหารใหม่ค่ะ
เป็นนักร้องนักแสดงที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนี่แหละ
ห่างหายจากหน้าจอไปเลยหนึ่งเดือนนะคะ

ไม่เจอนานคิดถึงคิดถึงค่ะ

เดี๋ยวขอไปวิ่งตามหาก่อนนะคะ
ว
ซักครู่

ออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นมาถึงแล้วใส่หนักเลยก็ก็ก็ ไม่ได้เขา ไม่ไหวใช่ไหม
จะค่อยๆเนาะจากเบา แล้วก็ค่อยๆหนักขึ้นหนักขึ้นครับ ใช่ครับ เอาละทีนี้เล่าให้ฟังดีกว่าว่าหนึ่งวันเนี่ยทำอะไรบ้างกวินเล่าให้เราฟังหน่อย หนึ่งวันนะครับตื่นเช้าขึ้นมาก็ตื่นประมาณตีห้านะครับ ตี ห้าเสร็จแล้วก็ออกกำลังกาย ออกกำลังออกกำลังกายเสร็จก็ไปกินข้าวด้วยกันครับ ตื่นตีห้าอะ อืมทุกวัน ทุกเช้าแล้ว
จะรวมรวมแถวกันก็จะแบ่งเป็นกองร้อยอย่างอย่างที่
ของชินกับของชาโนแล้วกวินไปอยู่ไหนอะ
อยู่ร้อยสาม ร้อยสามใช่ ครับ ร้อยสามครับ

แล้วในการฝึกชอบอะไรมากที่สุดชาโน่
ในการฝึกโดยส่วนตัวผมแล้วผมชอบวิชาการใช้อาวุธประจำกาย

เพราะว่าการใช้วุฒิประจำกายเนี่ยก็เป็นวิชาหลักอยู่แล้วของทหารเรา
เป็นการต่อสู้หลักของเป็นทางกองทัพบก ของกองทัพบกที่ต้องใช้
วินก็เอ่อวิชาสอนอบรมอะครับ
ใช่ก็จะชอบเรียนเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของนักรบไทยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ย จริงๆหรอก เปล่าหรอกวิชานี้นั่งอยู่ในห้องไงสบาย
โอ้ แหมกวินก็ทำเป็นพูดดีกับเรานะคะ ใช่

ถามดูความเปลี่ยนแปลงบ้างทั้งสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจ
ก่อนมาเป็นอาหาร กับหลังมาเป็นอาหารเป็นยังไงบ้าง ครับ
จริงแล้วเรื่องแรกก่อนเลยร่างกายนี่คือได้ได้กันทุกคนครับ
เพราะว่าเพราะว่าแข็งแรงเลยครับเพราะว่าเราต้องออกกำลังกายตลอดเวลา

ตอนแรกเข้ามามีตอนนี้คือหายหมด
เกี่ยวกับเรื่องความคิดล่ะคะ อะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้าง
เยอะนะครับเยอะแล้วในช่วงระหว่างการฝึกเนี่ย
เราก็จะได้เรียนรู้ในรายละเอียดอ่อนไปด้วย
มันจะช่วยทำให้เรา เห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆน้อยๆมากขึ้นมั้งครับใช่ครับ
ผมว่าถ้าเรื่องความคิดเนี่ยนะมันแล้วมันทำให้เราหนึ่งฝึกความอดทนทางความคิดอยู่แล้ว
เพราะว่าเรามาวันแรกคือทุกคนนะครับที่เข้ามา
เราก็จะไม่ได้ติดต่อทางบ้านก่อน เพราะฉะนั้นมันจะฝึกความอดทนให้พวกเราด้วย
แล้วก็ความเสียสละคืออย่างพวกเราอย่างเงี้ยเราเห็นว่าเราเสียสละแล้ว
แต่กลุ่มที่เสียสละมากกว่าพวกเราก็จะเป็นกลุ่มครูครูฝึก
เพราะนอกจากพวกเราตื่นกันตีห้า ครูก็ต้องตื่นก่อน
เพราะเขาต้องตื่นมาปลุกเรา อย่างเงี้ยครับ เตรียมอ๋อ
แล้วก่อนนอนเขาก็นอนหลังเราเพราะเราเขาก็ส่งเรานอนก่อน
ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาก็ทั้งสามนายครับ
เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีต่อกองทัพอยู่แล้วครับ
ทีนี้ในการปลูกฝังต่างๆก็ง่ายครับ
ในการสอนเข้าใจง่ายและเป็นแบบอย่างให้เพื่อนได้
การดูแลเท่ากันไหมเท่ากันอยู่แล้วครับ
เรื่องการดูแลครับเพราะทั้งสามนายฝึกเหมือนเพื่อนทุกอย่างครับ
ของชาโนค่อนข้างจะมีความรู้มาก่อน
เนื่องจากของชาโนเป็นทหารพรานมาก่อนนะครับ
สำหรับกวินนี่ข้อข้อดีของกวิน
กวินเป็นคนแข็งแรงครับเป็นนักกีฬา
ก็คือเรื่องการออกกำลังกายนี่กวินนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ
ชินเป็นคนที่ มีทัศนคติที่ดีมากครับ
ทีนี้ในการสอนการอบรมจะเป็นผู้นำเพื่อน
ชินสามารถเป็นผู้นำเพื่อนได้มากเลยครับ
ความคาดหวังของของหน่วยฝึกครับ
ก็คาดหวังให้ทั้งสามนายนี้ ฝึกสำเร็จเหมือนทหารทั่วไปครับ

พูดถึงครูฝึกเนี่ยมามันก็ต้องมีการทรงการซ่อมนะ

การทำโทษนะครับเพราะว่าคือคืออย่างนี้ ทำผิด อ่า
ต้องยอมรับก่อนนะคะว่าเกิดอาการซ่อมผู้
ง่ายแล้วกันนะ เออ เป็นเรื่องปกติครับ แต่จริงๆแล้วถ้าถ้าถ้ามองจริง
มันคือการออกกำลังกายมากกว่า เพราะ ซ้อมคืออะไร ใช่
คือวิทย์พื้นดันพื้นต้านดันพื้นอย่างนี้
หรือว่า พุ่งหลัง อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นมัน ก็จะเป็น ออกกำลังพุ่งหลังไม่ ค่อย

กวินสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมมันจะทำยังไงบ้างกวิน

โอเค โอเค เดี๋ยวทำใหม่ โอเค หนึ่ง สอง สาม
ท่ามันยังไม่ค่อยได้ชินขออีกรอบได้ไหมขออีกรอบ

โอเคไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วมามามา
ครับมันคือออกกำลังกาย แหละครับ ออกกำลังกาย

คือแน่นอนเรามีระเบียบวินัยของของทหาร

ถูกไหมฮะเราก็เราเป็นทหารเราก็ต้อง

เราก็ต้องแบบกระฉับกระเฉง
โดยหลักๆเลยต้องมีความสามัคคีเป็นหลัก
เพื่อนๆรู้ไหมว่าเราเป็นดารานักร้อง

ประทับใจอะไรเพื่อนๆบ้าง

จริงๆแล้วสิ่งหนึ่งเลยคือ
คือการที่เราอยู่กันตรงนี้ทุกคนเท่ากันหมด

อย่างช่วงแรกๆอาจจะไม่ได้สนิทกันมากนะ
พอตอนนี้มันหนึ่งเดือนที่อยู่ด้วยกัน
จริงหนึ่งเดือนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันมัน

เพราะว่ามันอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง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

แบบจังหวัดอะไรบ้างมาจากจังหวัดไหนก็จะให้จัด

เริ่มยืนตรงขึ้นหลังเริ่มตรง
คือมันมีหลายอย่างที่ที่ที่ที่ เรียนรู้อยากให้คุณเข้ามาลองดูสักครั้ง
ข้างนอกมันมันไม่ได้จำเป็นจะต้องมีระเบียบวินัยตลอดเวลา
เราก็เลยไม่จำเป็นจะต้องนั่งหลังตรง
ไม่มีใครมาว่าเด็กๆอาจจะไม่ได้ทำความเคารพผู้ใหญ่
แต่ที่นี่ระเบียบวินัยคือเป็นตามระเบียบผู้ใหญ่ผู้ น้อย ผู้ใหญ่ ผู้น้อย ใช่เราจะใช้ คำนี้ แต่ก็คือนั่นแหละครับ รุ่น พี่รุ่นน้องอ๋อผู้ใหญ่ผู้น้อง ค่ะ
ซึ่งมันดีมากเพราะว่ามันทำให้อย่างอย่างน้องๆที่เพื่อนๆ
ใช้คำว่าเพื่อนๆแล้วกันรุ่นเดียวกันอายุยี่สิบยี่สิบเอ็ดมียี่สิบห้า พอเขาออกไป
วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากๆเลยนะคะ
ทั้งสามคนทหาร นะคะ ครับ
เป็นพลทหารใหม่ที่เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนวันนี้นะคะ
ฝากบอกด้วยนะคะว่าคิดถึงมาก ๆ เลยทั้งสามคน

ตอนนี้ขอทำหน้าที่เพื่อชาติก่อนนะคะ

ทั้งจิตใจแล้วก็ทางด้านร่างกาย
วันนี้ขอขอบคุณมากนะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ